มาดูเรื่องดีๆ เรื่องที่ใจฟูฮะ

เห็นว่ามีพ่อแม่ลูกเนี่ย

โชเฟอร์ก็เลยอะงั้นพารับขึ้นรถมา

ถือมีดกับปืนมา

ใช่ค่ะถือมีดมามีดน่าจะเป็นมีดปลายแหลมเนาะ ถูกถูกไล่

ไล่มาจากที่ไหน เหรอ ไล่กลางดึกเลยเหรอ อ่าตรงปีหมูเนี่ย ไม่มีตังค์จ่ายค่าห้อง ไล่ตอนสามทุ่มยี่สิบนาทีค่ะ อ๋อ ช่วงนั้นผมไม่อยู่

โชเฟอร์แท็กซี่ท่านนี้ชื่อพี่อนุรักษ์นาคแถมทองครับ
นี่ผมพูดชื่อพูดนามสกุลให้เต็ม

คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกน้อยวัยสี่เดือน

ปรากฏว่าครอบครัวนี้โดนไล่ออกมาจาก

ค้างจ่ายค่าเช่าประกอบกับ

เจ้าของห้องเช่าเขารำคาญครับ
ทีนี้พอพี่อนุรักษ์เขารับขึ้นมา

ซึ่งวันนั้นเป็นวันแม่ด้วย สิบสอง สิงหาคม

ขับอยู่สิบสองชั่วโมงครับถึงอุดร

ในอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรครับ

กางมุ้งนอนอยู่ห้องโถงชั้นล่าง
ครับ แล้วบ้านเขายังต้องไปขอต่อไฟ

เนื่องจากว่าเป็นบ้านติดประกาศขาย

ไหว้ทั้งน้ำตาเลยขอบคุณ
พี่โชเฟอร์อนุรักษ์นาคแถมทอง

แล้วก็อุ้มลูกน้อยวัยสี่เดือนไปด้วย

ชื่อพี่ดาวเรืองครับพี่ดาวเรืองเล่าให้ฟังว่า

เมียผมต้องออกจากงานมาดูแลลูกอะสิ

ค้างจ่ายค่าเช่าห้องมาเดือนนึงละ

คือค้างจ่ายแต่ก็พยายามจ่าย
จ่ายครั้งละสามร้อยบ้างห้าร้อยบ้าง

สิงหาคมเขาพาลูกไปฉีดวัคซีน

เลยเป็นที่มาว่าทำไมเจ้าของห้องเช่าเขารำคาญ
แล้วก็เลยไล่พวกเขาทั้งสามคนออกจากห้องไปครับ

จากนั้นก็ไปทำงานรับจ้างได้เงินมาห้าร้อย

กลับไปตั้งหลักที่บ้านเกิดดีกว่า

เขาก็ซื้อตัวรถไฟวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม

ตามกำหนดเนี่ยจะได้ขึ้นรถไฟวันที่ สิบสาม สิงหาครับ ครับ

ถ้าต้องมาอยู่ข้างถนนแบบนี้ไม่ไหวแน่
ได้แต่นั่งกอดกันร้องไห้กันอยู่ที่สถานีรถไฟครับ
ตัดสินใจจะโบกแท็กซี่กลับ
คันแรกที่เจอเนี่ยปฏิเสธ

พี่อนุรักษ์ใจดีครับรู้ว่าพวกเขาเดือด
ก็เลยให้พวกเขาขึ้นรถมาโดยไม่คิดตังค์เลย
แถมยังไปส่งถึงอุดรครับ

ซื้อข้าวซื้อขนมซื้อน้ำให้กินตลอด
ตนเนี่ยนั่งรถไปน้ำตาไหลไปตลอดทางเลย
มาถึงอุดรก็พบว่าอ้าว ไม่มีบ้านแล้ว

เหลือแต่บ้านพี่สาวที่ประกาศขายเช่นกัน

ส่วนโชเฟอร์ก็คือพี่อนุรักษ์เนี่ย
หลังจากส่งถึงที่หมายก็ขับกลับกรุงเทพ
ดาวเรืองบอกว่าตนไม่รู้จะตอบแทนพี่อนุรักษ์ยังไงดี

กราบเท้าพี่อนุรักษ์ที่ช่วยเหลือแล้วก็อวยพร

เรื่องนี้ไปถึงประหลัดอำเภอศรีธาตุครับ
ท่านนิติกร พอทราบเรื่องก็ลงมาลงพื้นที่เลย

เอาพวกถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่มมาช่วยเหลือ
แล้วก็ประสานพมจังหวัดอุดรมาช่วยเหลือในระยะยาวต่อไปครับ